ใส่สบงทรงเรียรัย

คือจะให้เป็นเจ้าภาพงานทำบุญ

แล้วบอกด้วยนะเนี่ยเป็นอดีตตำรวจ

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
อะไรคืออะไรอะ แหวนอะไรอะ ผมไม่ต้องอ่านอะพี่พูดถึงพี่เอาแหวน อ่านดิ
ให้ผมดูอะคือเพื่ออะไรอะ ยังไง ฮะ

ดูนี่อะไรนะ ฟานจอดบูธ หืม ฟานจอดบูธ

ที่ไหนมา เอาจะทำผมก็ทำ ไม่ใช่หลวงพี่พูดไงเดี๋ยวผมจะรายงานแล้ว หลวงพี่เอานี่มาแค่อย่างงี้

นี่เป็นไงคุณผู้ชม
เดี๋ยว เอาดี นี่
ตำรวจเป็นพระหรือพระเป็นตำรวจพี่งง

แต่ที่แน่คนโพสต์เขาเขียนไว้เลย
ดันให้ถึงสำนักพุทธ อ่า

แต่งตัวแบบนี้อ้างตัวเป็นพระ
แล้วบอกว่าเคยเป็นอดีตตำรวจ
เอาแหวนรุ่นมาโชว์เอาวอลมาโชว์

พระจริงไหมก่อน เออ อยากรู้ใช่ไหมพระจริงไหมก่อน
เรื่องนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ที่แต่งตัวเหมือนพระ
เขาอ้างว่ามาจากสำนักสงฆ์

ที่จราเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ยที่กาญจนบุรี
ก็มาขอเจ้าของร้านนี่แหละที่จังหวัดสุพรรณน่ะนี่
โยมโยมช่วยเป็นเจ้าภาพในการทอดผ้าป่าหน่อยสิ
เจ้าของร้านจริงเขาไม่ได้ติดขัดเลยนะ

แต่แค่ถามที่มาที่ไปของการทอดผ้าป่าเฉย
เอ้าถามไปแล้วทำไมไม่พอใจล่ะท่าน
มีการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็บอกว่าเป็นอดีตตำรวจ
โชว์แหวนรุ่นของตำรวจให้ดูเมื่อกี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็วอลให้เจ้าของร้านดู
นี่เถียงกันนะเถียงกันคือจะแย่งมือถือ
จากเจ้าของร้านที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยค่ะ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้
กลิ่นละมุดหึงเลยค่ะ

ไม่ใช่เหล้านั่นแหละดูสิ

มีแหวน รุ่น เออวิทยุสื่อสาร พก แหวนรุ่นตำรวจ อ่า
ขับกระบะติดฟิล์มดำมาด้วยค่ะ

ผู้ใหญ่ชัยชานโรงเยื่อใหญ่ค่ะ

ก็ไปพบกับพระมหาชาญ
ชาติเมโทเจ้าสำนักเสียงมนต์แสงธรรม
หรือว่าสำนักสำนัก สงฆ์ ถ้ำเขาบัวน้อยเนี่ยนะ ไม่ไปกับถ้
จะสอบถามข้อได้จริงที่มันเกิดขึ้น

ก็มา เชิญ แบบพูด ดีๆอะ จริง นะ สำนักสงฆ์ ถ้ำเขาบัวน้อยเนี่ย

เคยมีปัญหากันเรื่องของการแบบ
ระเวนออกเรียรายเงินจากชาวบ้านทั่วประเทศ
แล้ว ก็มีการ ร้องมาให้ ตรวจสอบข้อได้จริงบางทีก็สงสาร คนอยากจะทำบุญ
ปรากฏว่าอดีตเจ้าสำนักสงฆ์แล้วก็พระลูกวัด
รวมถึงลูกศิษย์ของทางสำนักสงฆ์

ออกไปเรียรายเงินจากชาวบ้านทั่วประเทศจริง
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เหมือนกับขับไล่
ขับไล่อดีตเจ้าสำนักแล้วก็ขับไล่พระลูกวัด
ลูกศิษย์กลุ่มนั้นออกไปจากสำนักสงฆ์
แล้วขับไล่ออกไปตั้งแต่หกปีที่แล้วค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยนิมนต์พระมหาชาญมาเป็นเจ้าสำนักสงฆ์
แล้วเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักสงฆ์เสียงมนต์แสงธรรม
แต่ก็ยังมีการเอาชื่อเดิมชื่อเก่า
สำนักสงฆ์ถ้ำเขาบัวน้อยไปแอบอ้าง
ไปตะเวนเรียราย เงินตาม พื้นที่ ต่างๆทั่วประเทศอยู่ ไหน ดึงดึง ดิอะไรเนี่ย
ดังนั้นมันมีการเปลี่ยนชื่อ
แล้วก็ขับไล่สำนักเจ้าสำนักรูปเดิมออกไป
พระลูกวัดลูกศิษย์ในยุคนั้นออกไปแล้ว
แล้วมันไม่มีมาแล้วหกปีนะคุณผู้ชม
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีใครมาเรียรัยแล้วก็ อ้าง ไม่ใช่ นี่
ว่ามาจากสำนักสงฆ์ถ้ำเขาบัวน้อย
เจ้าสำนักปัจจุบันยืนยันว่าไม่มีชื่อ
สำนักสงฆ์ถ้ำเขาบัวน้อยแล้วนะคะ ผมไม่เกี่ยวทำบุญก็ทำไม่ได้บุญไม่อยากทำอะกี้อยู่ฝั่งนู้นมีคน